หนึ่งในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นคือพระปรีชาสามารถในด้านการพระราชนิพนธ์หนังสือนะคะ
และเรื่องที่ประชาชนนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดีก็คือพระราชนิพนธ์พระมหาชนกที่ถูกตีพิมพ์และทำเป็นละครหลายครั้ง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้มีโอกาสสัมภาษณ์หนึ่งในนักแสดงที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดพระราชนิพนธ์เรื่องนี้นะคะ
ติดตามจากรายงานคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์ขึ้น
ในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
เป็นเรื่องราวที่มุ่งสอนการใช้ความเพียรพยายาม
ฝ่าฟันอุปสรรคต่างให้บรรลุเป้าหมาย
ซึ่งนอกจากจะจัดทำเป็นหนังสือแล้ว

ได้บอกเล่าความรู้สึกและความภาคภูมิใจ
ที่ได้เป็นผู้ถ่ายทอดตัวละครมณีเมฆคลา
ผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ผลงานนี้เป็นงานชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิต
ที่เธอไม่อาจลืมได้
ได้ข่าวว่า มีคนมาบอกด้วยว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

เป็น เทปใช่ไหมคะ ทุกวัน เลยค่ะทุกวันเลยค่ะ
ทางทีมงานเขาก็บอกว่าต้องเต็มที่นะ
แม้กระทั่งซ้อมซ้อมแบบเต็ม
คือใส่เสื้อผ้าแต่งตัวเต็มยดทุกอย่างคือซ้อมเต็ม
ก็โอเคบอกว่า เพราะว่า ในหลวงท่านดูด้วยนะ
บอกฮะ จริงเหรอเนี่ยต้องถ่ายวิดีโอ
ต้องถ่ายวีดีโอให้ท่านทุกวันทุกคืน
ก็เลยแบบ ท่านแบบ ใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
รู้สึกปลื้มปลื้มมาก
สำหรับท่านนี่คือท่านก็ทำงานมา เจ็ดสิบ ปีแล้วอะไร
มันมีความรู้สึกว่า งานนี้มันก็ อีกงานหนึ่งของท่านอะไรอย่างเงี้ย
คือถามว่าท่านจำเป็นต้องดูทุกวันไหมก็

ก็เห็นทีมงานบอกว่าพ่อหลวงปลื้ม
แล้วดีใจกับผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ โอเคพ้นแบบเออ ดีใจมากๆ
ด้วยบทพระราชนิพนธ์ที่ทรงคุณค่ายิ่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้เธอยอมรับว่ายินดีที่สุด
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนั้น
แม้ว่าหน้าที่ที่เธอได้รับ
จะมีหลายสิ่งที่ท้าทายความสามารถ
และยากเกินกว่าผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งจะทำได้
แต่เธอขอใช้ความพยายามทั้งหมดที่มี
ถ่ายทอดพระราชนิพลเรื่องนี้ออกมาอย่างเต็มที่ที่สุด
ท่านเนี่ยก็เก่งในหลายด้าน
ไม่ว่าจะเรื่องอย่างบทประพันธ์นี้
หรือ มันเป็นบทประพันธ์ที่คอยเตือนสติคน
ที่แบบว่าเออแบบอาจจะ ลืมความขยันความเพียรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
พอนึกถึงเรื่องราวนี้ปุ๊บเนี่ย
มันก็จะเหมือนแบบเหมือนเป็นการเตือนสติอะค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาส ที่แบบเป็นเกียรติขนาดนี้
ในชีวิตที่เราที่เราจะได้ทำตรงนี้
ก็เลยแบบคิดว่าคิดว่าคงจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตแคทเลยค่ะ
เรือนขวัญขุนวง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน